ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จะคนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
ที่ไรเห็นมีแต่แกง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง

การของของไทรอยด์ใช่ไหมครับ
ร้องแรงแรงไม่ได้นะฮะ พี่ไหมณ
หนึ่งหายากไหมคะ วันหนึ่งแจ็คเขาทำงานได้ ยากค่ะ
กี่บาท สามร้อยเพราะฉะนั้นถ้าได้หมื่นนึงรอบแรกในเพลงแรกแบบนี้ สามร้อย
มีเฮเลยนะใจชื้นนะคะ
ก็ขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้กันแล้วกันนะครับมาเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับจากนักสู้ชีวิตของเราคุณไหมนะครับ
ตกลงว่าคุณไหมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณไหมร้อง

คุณไหมร้องได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เห็น อาการของคุณไหมฮะ ร้องได้แบบนี้ค่ะเพลงแรกค่ะ

เป็นอาการที่เรียกได้ว่า
ใครเห็นใครก็ชื่นใจใครเห็นใครก็ใจชื้น
นี่คือความสุขแบบอัตโนมัติที่เราได้เห็น
ของการแสดงออกมาแบบธรรมชาติ
นี่ก็คือครอบครัวนะครับเวลาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน

คนที่อยากจะเข้าไปกอดเข้าไปอะไรที่
ก็คือคนในครอบครัวที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเข้ามา
นั่นก็คือสามีแล้วก็ลูกแล้วก็หลาน
น่าจะเป็นรอยยิ้มและความดีใจ
ครั้งแรกตั้งแต่น้ำท่วมบ่อปลาไปใช่ไหมฮะ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่คุณหมายรู้สึกดีขึ้น

จากเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

พี่ไหมจากเดิมทีมีเงินเก็บอยู่แสนกว่าบาท
ปลาไปหมดพร้อมเงินกู้อีกเจ็ดหมื่น

ได้ตังค์มาเท่าไหร่ฮะ หนึ่งชุด อย่างอื่นต้องหาเองหมด สามร้อย สมัยก่อนแค่ปหก เดี๋ยวนี้ให้เรียนฟรีถึงถึงมอะไรฮะม
แต่ว่าทีนี้ค่าหนังสือค่ารองเท้าค่ากินก็ไปรับผิดชอบตัวเอง
กรณ์ต่างจานสีกระดาษเขียนอะไรต้องซื้อเอง
ในส่วนของหลานที่ยังเรียนอยู่ส่วนของแจ๊คนี่พีชีพแล้วทำมาทั้งหมดแล้วกี่อาชีพ
ไปรับจ้างดูดซ่วม แล้วก็ จับปลารับจ้างจับปลาแล้วก็กลับมาฉีดยาที่บ้าน
คือไปสูบซ่วมนี้ก็ยังสูบอยู่ไหมตอนนี้

ไม่ใช่ฮะในบ่อที่เขาเป็นฟาร์มไก่
เวลาเขาจะจับปลาทีเราก็ไปรับจ้างเขา

ไปตีอวนแล้วก็เอาปลาขึ้นเพื่อให้เขาไปขายอย่างนี้นะ
คุณแม่บอกว่าถึงขาเน่าเลย

แช่อยู่ในน้ำตั้งแต่สามโมงเย็นยันตี

อีกอันหนึ่งที่ทำล่าสุดนี่คือฉีดยาฆ่าแมลง

อันนี้เป็นอาชีพที่คนต้องการ

ผลกระทบที่เราได้ จากอาชีพนี้มีอะไรบ้าง Right.
ก็หลังจากเริ่มทำประมาณสามเดือนก็รู้สึกแน่นหน้าอกแปลก
เวลาทำมากแล้วมันจะแน่นหายใจไม่ออก
เหมือนมีอะไรมากดที่หัวใจ
นั่นน่ะคือเราสูดสารพิษเข้าไปแล้ว

ก็ใส่หน้ากากแต่เป็นแค่ผ้า

เรากันตรงนี้มันก็เข้าเส้น
มันก็เข้าซึมเข้ามาในตัวได้
ก็รู้ว่าบรรทอนร่างกาย
ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียง่าย
แล้วที่เป็นอย่างที่เป็นอยู่นี่แหละ ใช่

ครอบครัวก็เขาก็สองคนก็ตายายก็ได้แค่เก็บผัก
อ่าวันละร้อยสองร้อย
ที่ส่วนที่เราทำนี่ก็คือใช้จ่ายในบ้านไปวันแล้วก็
ให้หลานสองคนมีเงินไปโรงเรียนแล้วก็
ยังพอเก็บสรรปันส่วนได้มาจ่ายค่าไฟค่าน้ำ
รู้ไหมว่าแม่เขาเป็นห่วงในการไปทำอาชีพนี้

ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนูทำเนี่ยเพื่อครอบครัวทั้งนั้น

ถ้าพี่ไหมมีตังค์อยากให้ลูกเลิกไปฉีดยาฆ่าแมลงไหม

มันมันยังไงอะมันเหมือน ไม่เป็นอิสระ
เหมือนเราทำอะไรก็มีแต่คนคอยมองคอยว่าว่าทีนี่ไม่ใช้
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร
ซื้อแกงมาถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาท
มาเอาหมูล้างน้ำให้หลานกิน

ตรงนี้แหละที่จะเยียวยาได้ให้พอ

ลืมตาอ้าปากได้บ้างแต่ต้องตั้งใจ
นะครับเพลงที่สองนี้สองหมื่นบาทนะครับคุณไหม

มีจังหวะขึ้นมานิดนึงรู้จักเพลงนี้ไหมคะพี่ไหม
รู้ พอไหวไหมคะ ไหวจ้ะ ไม่น่า นะฮะ ตอนนี้คุณไหมมีอยู่แล้วนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทถ้าอยากจะหยุดก็ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้คือไม่อยากเล่นแล้วบอกว่าหยุดก็รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน
แต่ถ้าต้องการหนึ่งแสนบาทต้องแข่งต่อไปต้องบอกว่าสู้
ถ้าสู้ปุ๊บก็คือต้องห้ามร้องผิด ร้องผิดเมื่อไหร่เงินที่มีอยู่
เหลือครึ่งหนึ่งและหยุดการแข่งขันทันทีตัวช่วยยังอยู่ครบ
ยังไม่ได้ใช้เลยฟังอินโทรเพลงที่สองไปแล้ว
ค่าสองหมื่นบาทคุณหมายครับคุณหมายจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้
สู้หรือจะหยุดครับสู้สู้ครับ
เขารอให้ช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ
ทั้งหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ในเพลงที่สองนี้คุณไหมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ไม่ใช้จ้ะ
สินใจสู้นะครับและไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
ในเพลงที่สองนี้เพราะฉะนั้นต้องร้องไม่ให้ผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
มาถึงเพลงที่สองครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

พี่จ๋า บอกว่าจะมา
นี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
อกความหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่

แม่อายพ่อ แต่กลัวจะลอเกอเหมือนสายบัว
น้องอายเข้านัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต